มีเพื่อนบ้านดีเนี่ยเขาบอกว่ายิ่งกว่าถูกหวยหรือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง

เขาทำเป็นกิจการบ่อตกกุ้งมันเสียงดัง
เคยไปร้องเรียนแล้วว่ามันไม่มีอะไรคืบหน้า
ล่าสุดนี่ถึงขั้นบุกมาที่บ้านมาทุบประตูกันแบบนี้เลยน่ากลัวมากไปดูค่ะ
เฮ้ย มาคุยกันมา
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะมาแบบโอ้โห
คือทางด้านของคนที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยนะคะเขาเอาคลิปนี้แหละ
มาเปิดเผยค่ะคือเขาบอกว่าเพื่อนบ้านเนี่ยมาเปิดเปิดบ่อตกกุ้งอยู่ข้างบ้าน
แล้วมันเปิดเพลงอะส่งเสียงดังรบกวนเพราะพี่บอกให้เบาเสียงลงอะ
แล้วดันมาเจอแบบนี้มาตะโกนเรียกให้ออกไปพูดคุย
ปลาของมาใส่บ้านเขาอีกนะคะเมื่อคืนนี้นี่เองที่เหตุเกิดขึ้นนะคะ
ในพื้นที่ตำบลเสาตรงหินที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
ทางเจ้าของบ้านก็เอาคลิปนี้ไปแจ้งความแล้วแหละ
ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สถานีตำรวจภูธรบางใหญ่ค่ะ
คู่กรณีนะยังเคยโพสต์เฟซบุ๊กไปข่มขู่เขาด้วย
เหมือนกับคือผู้เสียหายเขาไปเห็นเนี่ยเฟซบุ๊กเนี้ย
แล้วไปโพสต์ว่าอยากเป็นศัตรูกับกูได้เลยแล้วจะรู้จัก
เธอเจอแบบนี้เธอกลัวสิคะเป็นเราเราก็กลัวเหมือนกันนะนะ
ก็เลยสอบถามไปที่ผู้เสียหายคุณวันนสาเจ้าของบ้าน
เล่าว่าตัวเธอกับครอบครัวได้รับความเดือดร้อนมานานแล้ว
เพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันมาเปิดเปิดกิจการบ่อตกกุ้ง
เปิดไม่เท่าไหร่แต่เปิดแล้วมันมีเสียงอะสิ
ป่วยเป็นมะเร็งและยังมีพี่ชายเนี่ยป่วยเป็นโรคไตต้องฟอกไตทุกสามวัน
เท่ากับว่าบ้านเธอมีคนป่วยสองคนและไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลย
อดทนมาครึ่งปีแล้วค่ะเธอบอกเนี่ย

มันก็เลยเกิดเหตุอย่างที่เห็นโอ้โหเสียงดังมาเลย
แล้วก็ถูกเอาอะไรโยนเข้าบ้านก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
เขาบอกว่า เจ้าหน้าที่นะคะเขาบอกว่าจอนโทเนี่ย
มีการโทรแจ้งสภบางใหญ่โรงพักเองก็มีการส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
ดูให้ให้เธอก่อนด้วยนะแล้วก็บอกว่าเอ๊ะมันก็เสียงปกติไม่ได้ดังอะไรนะ
เธอก็เลยเอาคลิปที่เคยถ่ายไว้เนี่ยให้ตำรวจโชว์ให้ตำรวจดูว่า
เนี่ยตอนที่มันเสียงดังเนี่ยมันดังจริง ค่ะ
แล้วเคยไปขอร้องให้ทางร้านหรือว่าบ่อตกกุ้งที่เนี่ยหยุดใช้ไมค์ได้ไหม
ตอนสี่ทุ่มคนอื่นเขาจะได้หลับได้นอน
แต่ร้านบอกเธอมาว่าต้องห้าทุ่มแหละถึงจะหยุดได้
พอบอกว่าจะไปแจ้งความร้านก็บอกเธอมาว่าอ้าวจะทำอะไรก็เชิญ
ก็เลยไปแจ้งความไว้ที่โรงพักตำรวจก็เลยแนะนำแบบนี้ว่า
ให้ไปร้องทุกข์ที่ศูนย์ดำรงอำเภอไปด้วย
เธอก็ไม่เข้าใจว่าอ้าวแล้วจะทำยังไงต่อดี
มันเป็นความปลอดภัยของเธอหรือเปล่า

คือเขาปิดเสียงไมโครโฟนจริงแต่ว่ากลายเป็นว่าเขาเฮกันจนถึงเที่ยงคืน

เหมือนกับมันมันมีทำไมต้องเคต้องกรี๊ดกันทั้งคืน
ทีนี้กลายเป็นว่าเราก็เลยโทรไปบอกเขาล่าสุดเลยหนูโทรครั้งสุดท้าย
คือไปบอกเขาว่าถ้าคุณควบคุมไม่ได้แบบนี้เราบางทีเราก็ต้องแจ้งนะ

เนี่ยบอกอยากทำอะไรก็ทำเลยไปแจ้งไปคือตำรวจอะ
ก่อนหน้านี้ก็คือตำรวจก็บอกด้วยว่าเอางี้ไปร้องที่ศูนย์ดำรงธรรมที่อำเภอด้วยใช่ไหม

เธอก็งงแหละว่าเดี๋ยวเธอจะทำยังไงดีพอแจ้งตำรวจก็อยากจะให้ตำรวจช่วยเหลือนะคะ
ตอนนี้อยากให้คู่กรณีเข้ามาพูดคุยตกลงกันต่อหน้าตำรวจจะได้ไหม
มันจะได้ไม่มีเหตุการณ์ร้ายแรงบานปลาย
เพราะเธอเองเธอบอกนะว่าเธอหวังนะหวังจะพึ่งให้ตำรวจจัดการให้เธอหน่อยได้ไหม
จะได้ไม่ต้องไปร้องเรียนที่อื่นกันอีกอะเนาะ

ก็คือบ่อตกกุ้งเขาก็เหมือนกับมีคนเข้าไปตกกุ้งกันแล้วเขาก็เลยเปิดเพลงเสียงดังร้องเพลงกันด้วยนะคะ
ก็คุยกันดีเพราะว่าคืออยู่ข้างบ้านกัน